นี่ก็มสามเหมือนกันพี่อุ๋ยอายุสิบห้าวิ่งหนีตายเข้าไปในโรงพักสภาพนี่เลือดอาบตัวเลยค่ะ
ตำรวจตำรวจนี่ตกใจกันหมดเลยนะคะ
น้องมสามก็กังวลแหละผมต้องโกนผมไหม
นี่หนีตายขึ้นโรงพักเหรอ หัวแตกมาเลย ใช่ค่ะ
ก็โดนฟันหัวพี่อุ๋ยจะไม่โกนผมยังไงคือกู้ภัยบอกน้องทำใจเถอะ
ยังไงก็ต้องโกนผมทำแผลก่อนตอนนี้ห่วงแผลที่หัวก่อน
เรื่องของเรื่องนะคะนี่คือน้องเอนะคะชื่อสมมุติแล้วกันนะ
ที่โรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีค่ะน้องถูกฟันเข้าที่หัว
กับที่แขนซ้ายนี่เลือดอาบเลยนะคะวิ่งหนีตายขึ้นมาที่โรงพักอะค่ะ
ผู้ชายแล้วก็แฟนเพื่อนซ้อนกันสามคนนะคะ
เขานั่งท้ายสุดไงแหมนั่งท้ายทีไรนี่เป็นเรื่องทุกทีเลยนะ
ซ้อนกันมาสามคนอยู่อยู่มีวัยรุ่นสามคนเหมือนกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวคนขี่ใส่ชุดนักเรียนโรงเรียน
แต่คนซ้อนท้ายสองคนใส่เสื้อช็อปช่างกล
ตะโกนถามว่ามึงเบิ้ลเครื่องใส่หน้ากูเหรอ
งงเลยทีนี้ เขาก็ขี่ไปจนถึงท่าน้ำหอนาฬิกาเมืองนนทบุรีนะคะ
คนที่สวมเสื้อช็อปสองคนชักมีดดายย่าออกมาคนละเล่ม
แล้วก็ไล่ฟันเขาตลอดทางเลย
เพื่อนคนขี่อะ โชคดีหลบทันก็เลยโดนถากแต่เขาซ้อนท้ายสุดไง
โดนฟันเข้ากลางหัวกับแขนซ้ายเลยค่ะ

มอเตอร์ไซค์สีแดงของน้องคนเจ็บเนี่ยเขาขี่กันมาเห็นไหม ซ้อนกันสาม
ครับ อ่า มีจังหวะเหมือนของหล่นค่ะนั่นน่ะเห็นไหมตรงจอดตรงเนี้ยเหมือนของหล่นเขาก็เลยจอด แล้ว
น่าจะเป็นน้องเอนั่นแหละเพราะเขาอยู่ท้ายสุดไงก็เลยเดินลงมาเก็บของ นี่น้องก็เดินลงมาเออของหล่นอะ อืม
ลงมาเก็บแล้วก็วิ่งกลับไป จะกลับไปขึ้นรถเพื่อนก็จอดรออยู่แล้วนะคะ ก็ อ่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเขาก็ขึ้นรถแล้วก็เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันออกไปตาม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
กล้องอีกมุมอยู่ก่อนถึงหอนาฬิกาท่าน้ำนนทบุรีนะคะ ก็จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงของน้องเอกนั่นนั่นนั่นดู

ใช่เดี๋ยวขอดูอีกทีได้ไหมคือ

เห็นไหมมันเอื้อมฟันสองคนนะที่ฟัน
แต่คนขี่หลบได้แต่น้องเอคนซ้อนอะ

นั่นน่ะ นี่ จังหวะนี้แขนซ้ายแล้ว เขา มี อ่า

นั่งหน้าสุด อ่าแล้วเพื่อนขี่แล้วก็น้อง

เข้าหัวเข้ากลางหัวเข้าแขนซ้ายเพราะน้องเอื้อมมือไปไง

อะก็เลยวนรถหักรถหนีเลย ใช่ค่ะ

ดูสิคนเต็มเลยนะรถก็ขับขี่กันขวักขวาย
มันทำกันอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ยโอ้โห
อะไรนะตอนไหนที่อะไรเขาไปวนรถแล้วก็ตะโกนอะไรใส่กัน
คือจังหวะที่เหมือนกับบนรถใช่ไหมคะคือพอเขาโดนฟันหัวเขาเอามือกุมหัว
แล้วก็เหมือนกับยื่นแขนมาก็เลยโดนฟันซ้ำที่แขนอีกทีหนึ่ง
คนก่อเหตุตะโกนใส่เขากับเพื่อนว่าไงรู้ไหม มึงใช่ไหมที่ไล่กู ว่า
ไปไล่ตอนไหนอะเขาก็งงกันว่าไล่ตอนไหนวะ
เขาบอกเออท่าไม่ดีแล้วเพื่อนนี่ไหวพลิบดีนะ
ขี่กลับไปโรงพักเลยเพราะว่าช่วงบ่ายอะเขาไป
ช่วงบ่ายเนี่ยเขาไปแจ้งความที่สพมนนทบุรีดำเนินคดี

เขาบอกมันเป็นพวกไหนนะใส่เสื้ออะไรหรือเปล่า
ใส่เสื้อช็อปช่างกลเนี่ยน้องบอก แต่น้องเขาพวกมัธยมขาสั้นนะ แต่
คนขี่อะคนขี่ของแก๊งช็อปอะนั่นก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะ คนคือ
อีกคันนึงที่เป็นคันก่อเหตุก็ซ้อนสามคนขี่เสื้อสีออกฟ้าฟ้าใช่ไหมพี่อุ๋ย
อันนั้นก็ชุดนักเรียนโรงเรียนเหมือนกันแต่สองคนที่ซ้อนท้ายนั่นน่ะ

มาเคียงข้างแล้วฟันเลยฟันเลยครับแล้วก็ค่อยพูดครับฟันก่อนค่อยพูดครับ
พูดว่ายังไงบ้างนะ พูดว่ามึงเปล่าที่ไล่กู ใช่ครับ มึงเปล่าที่ไล่กู
แค่นั้นเองใช่ครับซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักใช่ครับผมว่าน่าจะผิดตัว
น่าจะทำผิดครับ อ่าเราที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้มีอลิที่ไหนเลยไหม ใช่ครับ
ได้คุยกับพ่อน้องคนเจ็บนะคะคุณพ่อบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อ
พอรู้ว่าลูกถูกฟันหัวเนี่ยโอ้โหมันเจ็บแทนไปหมดเลยอะ
เลือกได้นี่พ่ออยากจะโดนฟันแทนด้วยซ้ำ ส่วนตัวพ่อมั่นใจว่าลูกพ่อไม่ได้หาเรื่องก่อนแน่อืม
เพราะปกติหลังเลิกเรียนเนี่ยพ่อจะเป็นคนไปรับลูกเองแต่วันนั้นพอดีลูกเลิกเออพ่อเลิกงานช้า
ก็เลยให้ลูกกลับเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะยังดีตรงที่ไม่ได้เจ็บหนักถึงขั้นชีวิต แต่พ่อก็หวั่นใจแล้วล่ะแล้วมันจะเกิดอีกไหมอะ
จะผิดตัวจะถูกตัวจะอะไรก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ามันจะยังไงนี่โอ้โหรายวันขนาดเนี้ย
บอกอยากให้มีกฎหมายที่เด็ดขาดจัดการกับเด็กวัยรุ่นที่ก่อเหตุแบบนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ว่าจับตัวมาเสร็จก็เซ็นรับทราบแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้าน ไม่งั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆๆๆเลียนแบบกันอยู่แบบนี้อะ ผมอยากให้แบบว่าพวกหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ ช่วยเข้ามาช่วยดูแลหน่อย เพราะตอนนี้จังหวัดนนท์ผมพูดตรงๆเลย วัยรุ่นมันเยอะ ตีรันฟันแทงกันเยอะ มันมี
แทบทุกวันแล้วครับผมอยากให้ออกกฎหมายมาเลยหลังจากสามทุ่มไปแล้วเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปดเอ้ยสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยห้ามออกจากบ้านมันก็คุ้มครองเด็กทำอะไรไปก็กูเป็นเด็ก กูไม่ผิดเดี๋ยว ทำบันทึกประจำวันกับปล่อยตัว
มันจะเป็นอย่างนี้ครับเด็กมันจะคิดกันอย่างนี้แหละแบบเอาจริงเอาจังสักทีอะครับหรือว่าสังคมมันได้น่าอยู่ขึ้น
ตอนนี้ชุดสืบสวนบอกว่ากำลังเร่งไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพื่อหาเบาะแสคนก่อเหตุนะคะ
ส่วนน้องคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมกับสหวิชาชีพเพราะว่าน้องก็ยังเป็นเยาวชนอยู่
แต่ถ้าไล่กล้องวงจรปิดมินว่าน่าจะตามได้นะเพราะว่ากล้องมันชัดมากเลยค่ะ

โอ้แล้วเมื่อวานพบตรเนี่ยเพิ่งเพิ่งฆาตโทษนะ

บอกจะต้องรับผิดชอบต้อง

คือไม่ทันขาดคำอันนี้ของจริง
แล้วเรื่องของครูเจี๊ยบที่เกิดเหตุเมื่อเช้าวันเสาร์เนี่ย

ยังจับไม่ได้นะฮะท่านผู้ชม